คือก่อนหน้านี้ แนวคิดในการขยายเวลาเปิดผับ
เปิดสถานบริการไปจนถึงตีสี่นั้นนะฮะรัฐบาลมีแนวคิดนี้
แล้วก็จะนำร่องภายในสี่จังหวัดนะครับกรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ตแล้วก็ที่ชลบุรี
แต่ปรากฏว่ามันก็มีประเด็นดราม่านะครับเนื่องจากการอธิบายของทางรัฐมนตรีมหาดไทย
คุณอนุทินชาญวีรกูลที่บอกว่าการขยายเปิดผับถึงตีสี่เนี่ย
แต่ว่าการเปิดให้ขายแอลกอฮอล์อาจจะถึงแค่เที่ยงคืนเพราะฉะนั้น
ช่วงเวลาหลังจากนั้นก็ยังคือสามารถอยู่ในผับได้
แต่ว่าไม่มีแอลกอฮอล์ขายนะซึ่งเรื่องนี้อาจจะไม่เคลียร์
ล่าสุดวันนี้ครับมีการประชุมคณะรัฐมนตรีครับรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับคุณอนุทินชาญวีรกูล
ให้สัมภาษณ์ยืนยันครับว่าสถานบันเทิงและผับที่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ในพื้นที่นำร่องสี่จังหวัดนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง
กรุงเทพเชียงใหม่ชลบุรีและภูเก็ตรวมถึงสถานประกอบการที่อยู่ในโรงแรมต่าง
สามารถเปิดให้บริการและจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ถึงตีสี่นะครับ
ยกเว้นสถานประกอบการที่เป็นร้านอาหารกึ่งผับจะจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้แค่เที่ยงคืนเท่านั้น นะครับ อืม
เพราะว่าแหมคนไปเที่ยวผับบาร์ใช่ไหม ขยายถึงตีสี่ ขายได้ถึงสักเที่ยงคืนอะต่อให้ถึงตีสอง ค่ะ อืม
ไม่รู้อีกสองชั่วโมงจะอยู่จนผับปิดไม่ได้ทำอะไรต่อนะนะครับ อาค่ะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครจำเป็นต้องมีการจัดแบ่งพื้นที่โซนนิ่งให้ชัดเจนเพิ่มเติมนะครับ
ซึ่งตนมอบหมายให้อธิบดีกรมการปกครองเตรียมชี้แจงในรายละเอียดครับ
โดยกระทรวงมหาดไทยจะทำระเบียบคำประกาศที่จำเป็นแล้วก็จะแก้ไขให้เรียบร้อย
ตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีนะครับ
ส่วนที่มีเสียงวิจารณ์คุณผู้ชมครับกระแสดราม่าว่าให้เปิดผับถึงตีสี่
แต่ว่ากฎหมายให้ขายเหล้าได้ถึงแค่เที่ยงคืนมันย้อนแย้งกัน
คุณอนุทินยอมรับนะครับบอกว่าตัวเองพูดผิดใจความไม่ครบถ้วน
ก็เลยทำให้สังคมนั้นเข้าใจผิดกันไปนะครับไปฟังเสียงท่าน รัฐมนตรี สดชื่นกว่าผมแน่นอน
ถ้าเป็นสถานบริการอยู่แล้วก็เปิดในในสี่จังหวัดนะครับ
ถึงตีสี่ได้ ขายสุราได้ตามใบอนุญาตที่มีอยู่
ถ้าเป็นสถานบริการที่อยู่ในโรงแรมอันนั้นก็เปิดถึงตีสี่ได้
ก็เปิดตรงไหนมีโรงแรมก็เปิดได้หมด
ขายเหล้าขายเหล้าได้ถึงเที่ยงคืน
นั่นคือสถาน พวกรีสอร์ท
ตกลงยังไงก็ยังต้องขายเหล้าได้ถึงแค่ แค่เที่ยงคืน
ขายเหล้าได้ถึงแค่เที่ยงคืนนะ นะครับ อ่า ใช่
แต่ว่าถ้าจะขยายผับบาร์ให้ปิดตีสี่
คุณอนุทินนั้นย้ำแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เข้าใจตรงกันเรื่องนี้ก็ดราม่าน่าจะจบไหมคะ?
จบแล้ว ฮะเพราะ เพราะว่าตอนแรกที่ข่าว มาเนี่ยว่าโอ้โหคือจะนั่งให้ส่างก่อนแล้วให้กลับบ้านอย่างนี้ใช่ไหม ครับ เรื่อง ขายเหล้า เลยเวลา ค่ะ ค่ะ อ่า